เอาไปที่พิยดาบ้างไหม เอออาจากพัท

อ้อมพิยดาของเรานี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เขาผ่านตัวเองไปเป็นผู้จัดละครแล้ว
ตอนนี้น้องนาวาอายุสิบเอ็ดขวบแล้วนะเธอจะไม่ให้เราแก่ได้ยังไง
แล้วคือสำเนาถูกต้องมากหน้าเหมือนคุณแม่
ถูกต้องค่ะแถมตอนนี้ใกล้จะเป็นสาวแล้วเนาะ
เจอนักข่าวจ่อไมค์ถามถึงลูกสาวทั้งที
อ้อมก็เลยขอแกล้งลูกสาวออกสื่อหน่อย
เล่าถึงทริปที่พาไปดำน้ำที่เวียดนาม
ลูกสาวเนี่ยเจอน้องใต้น้ำพอขึ้นมาบนบก
คุณแม่พาไปทานอาหารทะเลน้องนาวาบอก
แม่หนูไม่กิน เพราะอะไรสงสาร

ทำเอาคุณแม่เนี่ยต้องอธิบายยกใหญ่ว่า
เออเขาเกิดมาเป็นอาหารให้เราทานนะลูกนะ
จากห่วงโซ่ก็ว่ากันไป
ก็ได้แต่เอ็นดูความคิดเด็กไงเธอ
แต่อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่คุณแม่อ้อมไม่แกล้งลูกสาวก็คือ
เห็นตัวแค่นี้แต่ฉายเดี่ยวไปอัดรายการแล้วนะคะ
ซึ่งรายการที่ไปออกไม่ใช่คนอื่นคนไกลคนที่ไหนหรอก

แม่อ้อมบอกว่าอุ้ยคู่นี้เขาซี้กันสุดไปเลยล่ะค่ะ
อเล็กธีรเดชนะคะเขาก็ทำรายการอาหารของอเล็กใช่ไหม
แล้ววันนี้เขาก็เลยบอกว่าพี่อ้อมขอน้องไปถ่ายหน่อย
ไม่ได้เอาแม่ไปนะแต่เขาสนิทกันอยู่แล้ว

ไปถ่ายร้านอาหารที่เป็นแบบของเด็กกระจุกกระจิ๊กอะไรอย่างนี้ค่ะ
เท่าที่เท่าที่เล็กบอกนะคะก็เรียกขอนาวาไป
ก็เลยบอกเออได้ก็ไปรับที่โรงเรียนแล้วก็พาไปถ่ายเลย

แต่กับเล็กเราก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าเล็กเขาก็กล้าพูดกับนาวาว่า
ให้นาวาพูดอันนี้อันนั้นอันนี้อะไรอย่างนี้
นาวาเขาก็สนิทใจด้วยเพราะเขาก็เจอ
เจอสักสามปีได้แล้วมั้งสามสี่ปีแล้วอะเออ โอ้โห เขาซี้กันนะวันก่อนอเล็กก็ไปรับน้องนาวาที่โรงเรียนไปรับแทนคุณแม่ เออไปดูเขานะ ยอมติดงาน